ท่านผู้ชมครับที่ขอนแก่นนะครับมีชายคนหนึ่งขับรถไปตอนกลางคืนนะฮะ
ก็ไปเห็นว่าเอ๊ะมีเชือกอะไรขึงอยู่แถวสะพาน
จอดรถลงไปดูเนี่ยเป็นเชือกไนลอนที่เขาผูกไว้เล่นว่าวอะฮะ

คือเขาบอกว่าเขาโชคดีมากที่เขามาเจอนะฮะ

เสือกยังครับ เสือกว่าวะ ผมตำเนี่ยเมื่อกี้นี่ รถผมเป็นห้อยเลย
รับผิดชอบจังไหนบ่ คือดึกขามมั่งสิเนาะเจ้าคือดึกเสียกขึ้นมั่งสิ ถ้าจะเป็นมอไซค์นี่คอขาดเลยดิไอ้ เจ้า นี่ฮะ พี่บอกถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์คอขาดแน่

สีเนี่ยมันจะกลืนกับแสงไฟของถนนของสะพานตรงนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยไปเจอเชือกขึงอยู่บนสะพานนะฮะ
แล้วก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ขอนแก่นลงพื้นที่ไป
สะพานเกือกม้านะฮะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟ
จากบ้านโนนสะอาดหมู่หกตะบนเก่างิ้ว

จะใช้ข้ามไปยังฝั่งบ้านหนองว่าหมู่สี่นะฮะในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
เราได้เจอคนโพสต์ด้วยนะครับนี่ฮะที่ถ่ายคลิปแล้วโพสต์เอาไว้ครับนายธนกฤษนะครับ
บอกว่าไปเจอเชือกขึงบนสะพานนะครับก็เลยแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ตอนที่เขาเลิกงานนะฮะขับรถยนต์กลับบ้านตามปกติมาถึงช่วงทาง
ค้งบนสะพานเขาบอกว่า แม่ตอนขับไปมันเหมือนกับเหมือนรถมีอะไรมาดึง
มารั้งเอาไว้ต้องจอดรถแล้วลงมาดูปรากฏว่าเป็นเชือกฮะพาดอยู่
กระโปรงหน้ารถ คือเขาเนี่ยขับรถยนต์ ถ้าเป็นจักรยานยนต์ทำยังไง เห็น ค่ะ ค่ะ ใช่
ถ่ายถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยเขาบอกเขามองไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างล่างนะ
แต่มันเหมือนได้ได้รับคำตอบแล้วมันไม่ชัดมันไกลอะนะฮะ

เขาก็ขับรถไปแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งผู้ใหญ่ บ้านให้มาตรวจ ถามมั่ง
สอบ ค่ะ โดยส่วนตัวเราเราเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นการกระทำของมิจฉาชีพหรือว่า
เป็นความผิดพลาดของของคนที่มาหากินบริเวณนี้
ก็มีทั้งสองส่วนครับ
ก็บางทีมันก็มีมิจฉาชีพนะครับ
ถ้าเผื่อเขามาดักป้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเป็นไปได้
แต่ว่า กรณีนี้เมื่อคืนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เพราะมันมันเร็วมากก็ผมก็กลัวด้วยครับ
ตำรวจสพพลวันนี้ก็มาตรวจสอบนะฮะ
ข้างล่างเนี่ยเป็นลานทุ่งกว้างอย่างนี้
เจอเชือกจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
คาดว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเชือกไปพาดบนสะพานนะครับนี่ฮะ
แล้วก็เจอว่าวตัวนี้ว่าวจุลาตัวใหญ่นะครับ
ยาวสักประมาณสองเมตรกว้างเมตรกว่าตกอยู่กลางทุ่งนา
ห่างจากสะพานหนึ่งกิโลเมตรนะครับก็เลยคาดว่าคือตรงว่าวเนี่ย
เขามีเชือกไนลอนสีฟ้าอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็สีเขียวแบบต่อกันไปเรื่อย
เหมือนกับต่อไปเรื่อยนะฮะคาดว่าคงจะมีคนที่มาเล่นว่าวอยู่เนี่ย
อันนี้เส้นนี้ที่มันไปขึงอยู่บนสะพานอะ เนี่ย
ไม่รู้ว่าว่าวอาจจะลอยไปแล้วเชือกไม่ขึงไปพาดสะพาน
แล้วดึงไม่กลับเชือกขาดปุ๊บทีนี้พอมีคนเห็นวิ่งหนีเลย
โอ้โหแล้วทิ้งเชือกขึงไว้แบบนั้น คือที่มีคนเห็นนี่คือเขาชนไปแล้วนะ
เขาชนกับเชือกไปแล้วนะฮะนี่ครับเจ้าหน้าที่บอกว่า
เดี๋ยวต้องไล่ตรวจสอบต่อนะฮะว่าเออตกลงแล้วยังไงกันนะครับ
ภูมิกับการสพพลนะครับพันธมตเอกถนอมสิทธิ์วงวิจารณ์บอกว่า
เชือกเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเชือกจากว่าวนะฮะที่ตกอยู่ที่ทุ่งนาข้างล่างนะครับ
เกี่ยวรถชาวบ้านนะครับก็จะต้องไปตรวจสอบว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร
ใครมาเล่นว่าวตรงนี้คือเล่นได้จะเล่นก็เล่นไปไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
แต่ถ้าคุณทำให้เชือกเนี่ยไปเกะกะกีดขวางทางจราจรนะไปส่งอันตรายกับคนอื่นเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายแล้วแล้วถ้าเขาเจ็บไปเนี่ยตายไปในยุ่งนะฮะ
ตำรวจก็เลยฝากเตือนนะครับว่าต้องดูด้วยดูสถานที่ด้วยนะ
แล้วพอเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องรีบจัดการแก้ไขด้วย
ทีนี้พอคุณแบบแก้ไขไม่ทันเนี่ย ปล่อยทิ้งไว้เลย
ใช่ไหมปล่อยทิ้งเลยนี้ไปคนอื่นเข้ามาทีหลังนี่ทำยังไง